อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับตำรวจเข้าไปจับกลุ่มหญิงชาวพม่าครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ไปรับฟอกเงินแทนกระบวนการค้ายาเสพติดท่าขี้เหล็ก
จับได้ขณะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยครับ
ตำรวจปรับรามยาเสพติดเข้าไปจับกลุ่มตัวนางมินเต็งเออายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับสัญชาติพม่า
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือ
ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อประโยชน์
และให้ความสะดวกกับผู้ที่กระทำความผิดกับเรื่องของยาเสพติดครับ
เนื่องมาจากหลายปีที่ผ่านมาการสืบสวนพบว่ามีเครือข่ายยาเสพติดนะครับ
ที่นำมาขายในประเทศไทยแล้วก็นำเงินกลับออกจากประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
โดยการโอนเงินผ่านกลุ่มต่าง
หนึ่งในนั้นก็คือเอกอ้วนหรือว่าจรรย์คำสดหรือว่านายจิรัตน์เพ็ญโสพลวิทย์นะครับ
ที่ใช้กลุ่มแตงเอเปิดบัญชีรับเงินโอนมาจากกลุ่มนักค้ายาเสพติดแล้วก็โอนกลับไปที่รัฐฉานในประเทศเพื่อนบ้านครับ
นอกจากนี้จากการสืบสวนเชื่อมโยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ยังพบคดีที่มีความเชื่อมโยงคดีแรกเป็นการจับผู้ต้องหาพร้อมยึดยาบ้าได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนเมตร

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบมีข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวมินแตงเอ และมีการโยกเงินไปยังบัญชีต่างๆครับ
จากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่งพร้อมยึดไอซ์ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
พบว่าผู้ต้องหารายนี้ใช้บัญชีธนาคารของนางมินแตงเอในการโอนเงินค่ายาเสพติด
พร้อมได้ซัดทอดนะครับว่าเจ๊ฟองปฐุมมณีนั้นเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเป็นเจ้าของยาเสพติดทั้งหมดนะครับ
และเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็จับกุมนายทวีลาภทวีภูลกับพวกรวม สาม คน พร้อมยึดยาบ้าได้ หนึ่ง ล้านเม็ด
เบื้องต้นพอตำรวจไปสอบปากคำนางสาวมินคนนี้
มินเต็งเอค่ะก็ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันแบบนี้บอกว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการเครือข่ายยาเสพติด
อ้างว่าทำธุรกิจรับแลกเงินในฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่าเท่านั้น
ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
เครือข่ายของผู้ต้องหารายนี้มีทั้งหมดสี่คนด้วยกันค่ะ
แล้วก็จะทำหน้าที่ลักษณะคือคล้ายกันเนี่ยนะคะ
โดยการนำเงินจากผู้ค้ายาเสพติดจากไทยไปยังพม่า
ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทต่อวัน
โดยที่คนกลุ่มนี้จะไม่มีการแตะต้องยาเสพติดนะ

อกจากนี้พบว่าผู้ต้องหารายนี้มีบัญชีกว่าร้อยบัญชี
มีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าพัน ล้านบาท
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนทั้งเครือข่ายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาทำแบบนี้มาแล้วสิบปีค่ะ
ผู้ต้องหาเดินทางเข้าประเทศไทยบ่อยครั้ง
มาท่องเที่ยวทั้งมาทำธุรกิจ
โดยการเดินทางเข้าไทยครั้งนี้พบว่ามาเพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ปปศ.

เนื่องจากว่าพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว
แล้วก็พบความผิดปกติของเส้นทางการเงินเนี่ยนะคะ
อกจากนี้พบว่าผู้ต้องหายังทำธุรกิจหลายประเภท

เชื่อว่าใช้สำหรับฟอกเงิน
หลังจากนี้จะดำเนินคดีในประเทศไทย
แล้วก็เตรียมที่จะขยายผลเครือข่ายทั้งหมดด้วย
ตอนถูกจับนี่ผู้ต้องหาก็

ก็เครียดทีเดียวนะฮะต้องติดตามกันต่อว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง